เหตุระทึกรามอินทรานะฮะอยู่ดีๆสิบตำรวจตรีบิดมอเตอร์ไซค์มาแล้วเหมือนมีเรื่องมีเรื่องกับคนขับรถเมย์
สาย เจ็ดสิบเอ็ดฮะจากนั้นมาควักอาวุธปืนยิงโป้งกลางถนนไม่สนผบตรล่าสุดโดนให้ออกจากราชการแล้วครับ ย้อนไปดูเหตุการณ์ อ่า

ค่ะโอ้ยโอ้ย
เขาเขากำลังจะมาจ่อที่แฟนหนูอะค่ะพี่

สองเจ็ดสี่ เจ็ดหนึ่งสองศูนย์ค่ะ เออ รู้แล้ว
คนที่ลั่นไกลคือคนที่ลูกศรชี้เมื่อสักครู่นี้
ไม่ได้ใส่ชุดเครื่องแบบราชการตำรวจแต่เขาคือตำรวจฮะ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นกลางวันแสก
และต้อนรับเดือนสุดท้ายของปีหกสี่ หนึ่งธันวาคมพอดิบพอดี
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นกับรถเมย์สายเจ็ดสิบเอ็ดฮะ

คนขับรถเมย์แล้วก็กระเป๋าไปให้การกับทางเจ้าหน้าที่ตำรวจ
นครบาลบางชันแล้วคือขับรถมา
ทำไมรถควันดำจังวะถามแบบนี้เหรอ
ถามแบบนี้ถามว่าทำไมรถควันดำมีใบอนุญาตหรือเปล่า
ทางนี้ก็งงว่าอ้าวแล้วคุณเป็นใครแต่งตัวก็ไม่ใช่เครื่องแบบราชการ
อยู่ดีมาถามแบบนี้ก็เลยบอกไม่รู้
คืออาจจะตอบกวนเข้าไปอะก็ดูหน้าตามันไม่น่าจะตอบ
ตอบเพราะมันเหมือนไม่ใช่ราชการอะไม่รู้ไปถามเจ้าของอู่เอง
พอพูดคำนี้สักพักเดียวฮะเหมือนจะไม่มีอะไร
จากนั้นมารถเจ็ดสิบเอ็ดก็ออกไปแต่มีมอเตอร์ไซค์ก็คือคันเดิม
บิดตามหลังมาแล้วใช้อาวุธปืนยิงโป้ง
พอยิงโป้งคนขับรถตกใจฮะรีบจอด
และตามนัดเลยฮะมีมอเตอร์ไซคันหนึ่งก็คือคันเดียวกันที่เป็นคู่กรณี

จนกระทั่งแฟนก็คือกระเป๋านะกระเป๋ารถเมย์
บันทึกเหตุการณ์นี้เอาไว้ได้แล้วได้ยินเสียงคาหูเลย
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นบนถนนรามิทาประมาณหลักกิโลเมตรที่แปดฮะ
ล่าสุดทางเจ้าหน้าที่ตำรวจพอถพิสูจน์หลักฐาน
ก็มาตรวจสอบรายละเอียดแล้วเจอกระสุนปืนยิงเข้าไป
หนึ่งโป้งจริงและยิงตรงไหนใกล้คนขับมาก
คือถ้าเบี่ยงอีกนิดเดียว หัว หัวคนขับรถเมล์เลยครับ
เหตุการณ์หลังจากนั้น สาม ชั่วโมงนิด
ชั่วโมงนิดคนที่ใช้อาวุธปืนยิงมามอบตัวแล้ว
โอ้โหตกใจหนักเลยเพราะเขาเป็นตำรวจ
ตำรวจตรีกัมปนาศชัยการอายุยี่สิบเจ็ดปีเป็นตำรวจกองบิน
กองบินไหนอะตรงไอ้รามอินทรา กิโลหกป่ะ บางเขนเนี่ยนะ
ใช่หรือเปล่านะฮะเป็นตำรวจกองบิน
เพราะแถวนี้ไม่มีบินไหนแล้วฮะมีอยู่บินเดียวแล้ว

แล้วเขาอ้างว่าเหตุที่ไปทะเลาะกับคนขับรถเมย์
เหตุที่ใช้อาวุธปืนยิงเพราะทะเลาะกับแฟน
แล้วเกี่ยวอะไรกับคนขับรถเมย์ นะฮะนี่คือข้ออ้างครับ เออ
ตอนแรกที่ตำรวจมีการสอบปากคำปล่อยตัวไป
แต่สุดท้ายพอข่าวนี้มันใหญ่โตต้องมีการแจ้งข้อกล่าวหา
ข้อหานัก พยายามฆ่าเพราะวิถีกระสุนเนี่ยมันจะฆ่าคนตายเลยนะ
พยายามฆ่าพกพาอาวุธปืนและยิงอาวุธปืนโดยไม่ได้รับอนุญาต
ตอนนี้ต้นสังกัดคือตำรวจเครื่องบินตำรวจการบินเนี่ยได้มีการตั้งกรรมการ
ขึ้นมาสอบวินัยร้ายแรงแล้วแต่เบื้องต้นยิ่งกว่านั้น
ให้ออกจากราชการเอาไว้ก่อนแล้วฮะ
นี่คือเหตุระทึกขวัญกลางวันแสกหนึ่งธันวาคมที่ผ่านมา